คุณผู้ชมค่ะมาที่เรื่องราวนี้บ้างกันบ้างดีกว่าเพราะค่ะ
เล่นเหมือนจนคนสงสัยคุณผู้ชม ล่าสุดภรรยานะตัวจริงอย่างพี่คุณวิกกี้เนี่ย ค่ะ
ต้องออกมาถามตอบแทนสามีว่า นี่พี่ชาย อันนี้คือพี่ชาย รับบทนางโชว์
พี่วิกกี้เขาบอกว่ายืนยันสามีดิฉันจะชายแท้ร้อย

ตา ใช่ก็เป็นนางโชว์ไงในเรื่อง
คุณผู้ชมในละครสวมวิกจิตส้นสูงขนาดนี้สำหรับพี่ชายชาตยดม
หลายคนก็แอบคิดอุ๊ยใช่หรือเปล่าเป็นป่ะเนี่ย
แต่คนติดตามวงการบันเทิงก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าพี่ชายเนี่ยเขาสายโหดนะ
ตีแตกทุกบทบาทเลยความสามารถล้นเหลือยิ่งมารับบทเป็นสาวสอง
เสียงคอมเมนต์ชื่นชมอุ้ยดีเวอร์ค่ะ
ล่าสุดกับบทพ่อเกรสที่กระแสดีถูกพูดถึงเป็นอย่างมากทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
รวมถึงอินเนอร์นางโชว์ตัวแม่ด้วย
น้อยคนจะรู้นะภรรยาของพี่วิกกี้นั่นแหละเป็นคนคอยหาข้อมูลให้
เธอแต่งผู้หญิงแบบนี้สิแต่งแดรกควีนแบบนี้สิ
และนอกจากกระแสละครจะแรงแล้วนะคะยังมีคำถามให้พี่วิกกี้ได้ตามเคลียร์ด้วย
คือคนชอบมาถามว่าพี่วิกกี้เอาถามจริงถามเธอจริง
พี่ชายชาตยดมเนี่ยแมนป่ะเอาจริงเลย
คำถามแบบนี้เออเจอคำถามแรงแบบนี้พี่วิกกี้มีคำตอบจ้าเอาไปดูจ้า

ก็คือเอาจริงคำถามนี้คือทั้งเพื่อนและคนที่ไม่ใช่เพื่อน
คือคนที่แบบบางทีแฟนคลับอะไรอย่างนี้คือกี้เข้าใจว่าเขาสงสัยนะเราก็รู้สึกว่า
เราคงต้องมีคำตอบให้เขาเขาไม่เป็นแต่จริงแล้วคือระหว่างชาตยดมกับ พ่อเกรสคือเส้นบางบาง
ยังแซวเขาทุกวันเลยว่าที่รักเล่นเล่นบทแบบนี้บ่อยๆอะคือคือเส้นนี้คือแทบจะหายไปแล้วนะ
เป็นคนแบบอ่อนไหวง่ายอะไรอย่างนี้และเป็นคนอบอุ่นอยู่แล้ว
โอ้โหเป็นไง สามีฉัน แมนร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า ค่ะ
แต่ลูกอาจตกใจถ้าวันไหนเนี่ยแต่งเต็มแล้วก็เล็บเจล

เล่นดีจนคนอินก็อย่างนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ